ผมคิดว่าตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ คุณอุ๋ยฮะ
แรกเนี่ยให้คุณพิธาได้รับการโหวตผ่านเป็นนายกก่อน
อันนั้นมาจากหนึ่งคือเรื่องความชอบทำทางการเมือง
ซึ่งตอนนี้ก้าวไกลเขามีมากที่สุดแล้ว
เรื่องคณะทำงานเปลี่ยนผ่านเรื่องของคณะทำงานเจรจาต่าง
แม้ทั้งการเดินสายของคุณพิธาที่ไปพบปะอย่างวันนี้

ส่วนอีก ห้าสิบ ยังมีปัจจัยผกผันนะครับ
หนึ่งการประกาศรับรองผลกรกต.

อันที่สองก็คือเรื่องของการเมืองแบบไทย

วันนี้ระดับพักเนี่ยผมว่าก้าวไกลเขาเคลียร์ได้แล้ว
แต่ระดับมุ้งหรือกลุ่มย่อยทางการเมือง
ที่อยู่ในแต่ละพักเนี่ยเคลียร์ได้ไหม
แต่ละกลุ่มย่อยเขามีจุดยืนต่างกัน
และประการที่สามก็คือสวอย่างที่เราคุยกันนะฮะ

เพราะเป็นฉันธามติประชาชนอันนี้สิบเก้าคนผมให้ถึงสามสิบที่บอกเมื่อสักครู่
ให้เต็มที่ ให้บวกเยอะให้บวกเยอะไปเลย มาบวกก็ยังไม่ถึง
แล้วจะปิดสวิตช์สวโดยการเอาสสเนี่ยให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกก็เป็นไปไม่ได้
เพราะภูมิใจไทยบอกไม่ร่วมแล้วนะประชาธิปัตย์ไม่ชัดชาติไทยพัฒนาไม่ชัด
อาจจะมีชาติพัฒนากล้ามาโหวตให้พรรคเล็กพรรคน้อยนิดหน่อย
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่มามันก็ปิดสวิตช์สวไม่ได้
อันนี้พอสวกลุ่มแรกมีแค่ ยี่สิบ หรือให้ไปถึง สามสิบ มันก็ไม่พอ
คือยังไงก็ไม่รับชื่อคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกล
วันนี้เขาบอกว่าเขาติดใจประเด็นหนึ่งหนึ่งสอง
ถึงไม่มีหนึ่งสองเดี๋ยวก็มีประเด็นอื่น
ก็คือกลุ่มที่บอกว่าไม่ลงคะแนนเสียง

หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสจะผ่านมันก็ยากเหมือนกัน
มันมีโอกาสจะเป็นไปได้อยู่นิดหนึ่ง ยังไงฮะ
ผมพูดตรงนะในช่วงเมื่อวานนี้
ครับแล้วสสพลังประชารัฐสี่สิบเอ็ดคนเนี่ยนะครับก็จะย้ายไปอยู่เป็นส

บิ๊กป้อมก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้ยอมรับ

คือที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ ถ้าสูตรนี้เนี่ยนะครับมัน
ก็คือว่ามันจะไม่ใช่ว่ามีลุง เพราะอะไรฮะเพราะลุงไม่
ก็พูดในเวที แถลงเลยนะบอก ไม่มี เนี่ย เป็นที่ห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสองเลย ยืนยัน อ่า อ่า อ้าว นี่แหละครับคำถามผม
ก่อนว่าแล้วก่อนหน้านั้นคุณสุชาติคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะ
เขามาจากพรรคไหนอะ ถูกฮะ แล้วตอนนี้มันต่าง พลังประชารัฐ แต่มันก่อนเลือกตั้งไงเขาย้ายก่อนเลือกตั้งไง
กันยังไงนะฮะ ในเมื่อคุณสันตินะครับบ้านใหญ่กำแพงเพชรคุณ
ธรรมนัสก็สิทธิ์เก่าพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะครับแล้วเรา
อย่าลืมนะครับว่าถ้าเดินกันแบบนี้นะครับสมมุติว่านะ
ครับสี่สิบเอ็ดท่านเนี่ยมาบวกกับพรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับก็
เท่ากับว่าจะได้สสเอาเอาแบบสูตรสูตรแปดพัดเดิมก่อนก็ได้นะ ก็เท่ากับว่าก็จะได้แต้มเนี่ยมาเพิ่มนะครับเพราะนั้นจำนวนสสวที่ต้องการเนี่ยนะครับจะเหลืออีกแค่ยี่สิบสองเสียง นะครับ การที่สวเหลืออีกยี่สิบสองเสียงเนี่ยนะครับแล้วลุงป้อมถอยออกไปเป็น Big Brother นะครับนั่นแปล
ว่าสวสายลุงป้อมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาโหวตเพิ่มให้
ตรงนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องไปคุยกันนะครับว่า ฝั่ง
คนที่มาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยพุ่งตรงนะเขาเขาจะได้
ถ้าเกิดขึ้นจริงนายกจะชื่อพิธาไหมหรือนายกจะไปชื่อแพทองทาน
หรือจะไปชื่อเศรษฐา เขาก็ต้องมา ก็ต้องคุยกันว่า ชนะเลือกตั้ง โยนอย่างนี้ ถูกนะ
ได้สอสอมากที่สุดหรือว่าได้สอสอจากพักที่ถูกยุบไปแล้วมาเติมใครจะคืออันดับหนึ่งเนี่ยหรอ
ถ้าสูตรนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมฟันทงตั้งแต่วันนี้เลย
ประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดเลย ต้องไปดูวันนั้นก่อน
แน่นอน ถ้า สูตรนี้ เกิดขึ้นนะ ครับแล้วประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าเลือกประธาน สภาผู้ แทนราษฎร ใครได้เป็น
คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกสามล้านเปอร์เซ็นต์

ไม่มีทางได้เป็นเลยฮะแต่เสียงพักเพื่อไทยเขามากกว่า
แต่ก่อนอื่นอาจารย์พลังประชารัฐมันกระแสข่าวอาจารย์คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเหรอมัน เรา
เราเคยเห็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนั้นรัฐมนูลบอกว่าให้มีการเลือกตั้ง
พักใหญ่ไม่ลงเลือกตั้งเลย ก็ยังมีการจ้างพรรคเล็กมาลงเลือกตั้ง
อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนักการเมืองเขาคิดเหมือนเราสิครับ
เราต้องคิดว่าเราเนี่ยเป็นนักการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักการเมืองเนี่ย
อะไรมันเป็นช่องทางที่เป็นไปได้ ก็ต้องคิดทุกเหลี่ยม นะครับ
แล้วช่องทางนี้นะครับ ถูกกฎหมายทุกอย่าง นะครับมีรุ่นพี่ทำให้ดูแล้วด้วยนะครับ
คือคุณสุชาติตันเจริญคุณสมศักดิ์แล้วก็คุณสุริยะ
ทำให้ดูแล้วว่าออกจากพลังประชารัฐก็ไปเข้าพักเพื่อไทยได้
แล้วถ้าจะตามไปคนที่เหลืออยู่ก็ศิษย์เก่าพรรคเพื่อไทยทั้งนั้น